คุณผู้ชมครับเล่ากันไปถึงเรื่องเมื่อสักครู่
มันก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนาะแต่ยังไม่หมด

ยังต้องใช้อีกเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูตะเคียนที่นี่คุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดพิจิตร อ่าพิจิตร พิจิตร
พิจิตรคนพิจิตรเขาชอบเรียกพิจิตรแบบนี้
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันหน่อยที่จังหวัดพิจิตรตะเคียนต้นนี้
มันมีที่มาที่ไปยังไงไปลองดูกันหน่อยครับ
โอ้นั่งมอไซค์กันไปเลยที่วัดโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ
เป็นที่ตั้งของแม่ย่าตะเคียนทองพระเจ้าเสือ
หรือว่าตะเคียนโบราณอายุกว่า สามร้อยห้า ปี
ปีเลยนะแล้วที่เห็นมันตกกิ่งมันหักโค้นลงมาเนี่ย
ก็เพราะว่ามันเก่าแก่มาก พอมันเริ่มจะผูจะกร่อนลงมา
ก็ตกลงมาแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหพอหักโค้นลงมาชาวบ้านเขาก็ฮือฮากันใหญ่
ก็เลยเป็นเรื่องเล่ากันมาว่าเนี่ยแหละครับต้นตะเคียนต้นนี้มันมีตำนาน คือชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นตะ จ้า
สรรเพชรที่แปดหรือว่าพระเจ้าเสือทรงปลูกไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงปัจจุบันและด้วยอายุของมันที่ผมบอกไปคือสามร้อยห้าปี
เก่าแก่โบราณมากก็เลยยิ่งช่วงนี้ลมพัดแรง
คือเจอกับหน้าฝนแบบนี้แล้วลมมันพัดแรงหน่อยนะ
กิ่งมันก็เลยโค้นลงมาพอโค้นลงมาเท่านั้นแหละโอ้โหเป็นที่ฮือฮาเลยครับ
เพราะว่ากิ่งมันใหญ่ไงอืมทีนี้แหละครับทางเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ได้ทำการตัดกิ่งบูรณะไปด้วยเพื่อป้องกันอันตรายในเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็เจ้าส่วนที่เป็นตะเคียนที่หักโค้นลงมาเนี่ยทางวัดก็นำมาตั้งเอาไว้
บริเวณพระอุโบสถเพื่อให้ประชาชนทั่วไปแล้วก็พุทธศาสนิกชนนะครับ
ที่มีจิตศรัทธานะมากราบไหว้แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้น
แล้วก็พระที่นั่นเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อตะเคียนนี้ว่าแม่ย่าตะเคียนทอง
กราบไห้กันแล้วเห็นไหมนี่เป็นเรื่องความเชื่อของเขานะครับ
ว่ากันไปได้ในช่วงของการ ตามล่าหาเลขไปเสี่ยงโชค
โอ้ยคนมากันเยอะชาวบ้านพากันมาแห่กันมากราบไหว้เลยน้องใบตอง ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็ล่ำลือกันนะครับว่าเฮ้ยคนนั้นได้เลขนี้คนนี้ได้เลขนั้น
นี่ไม่ได้มาแต่ชาวบ้านนะ คนขายลอตเตอรี่ คนขายลอตเตอรี่แถวนั้น
เขามาขอเลขเหมือนกันเหรอคะ วางแผงแล้วรีบมาขอเลขเลย
ใช่หรือเปล่าคุณชนะ เหรอ จริง เขาว่ากันแบบนั้นหยุดขายไปชั่วขณะหนึ่ง
เพื่อจะมาขูดหาตัวเลขว่างวดนี้มันเป็นงวดแบบว่ามีเลขอะไรกันบ้าง ค่ะ
เอาล่ะผมไม่ขอบอกแล้วกันนะว่าเขาเห็นเลขอะไรเพราะว่าเขาบอกกันมาหมด
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผมย้ำอย่างนี้ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บางคนบอกว่าใช้จักรยานได้ไหมจะบ้าเหรอ
ปั่นจักรยานไปซื้อลอตเตอรี่ ใช้วิจารณญาณไม่ต้องใช้จักรยาน
ต้องใช้บางคนขายลอตเตอรี่ต้องใช้จักรยาน ปั่นขายอยู่
วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะมีสติมีสติ